พาไปดูชมหน้าคนดวงดีดวงเฮงกันบ้างแหละ
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเขาผิดหวังชอกช้ำ
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมีดิฉันเป็นเพื่อนอยู่
อย่าเพิ่งน้อยใจไปแต่เราต้องไปร่วมยินดีกับ
คนดวงดีดวงเห็งเศรษฐีใหม่ของเมืองไทยค่ะ
มา ไปไปที่ตลาดถนนคนเดิน
อยู่ที่อำเภอเมืองตรัง ร้านนี้อยู่ที่ตรัง
เดินตลาดโอ้แสดงความยินดีกับคุณพี่เขาด้วยยิ้มน้อยยิ้ม
ใหญ่เนี่ยยำไปยิ้มไปอะคุณโอ้คุณพี่ปิยกุ
เขาดีอกดีใจขนาดไหนไปฟังเสียงเขาดู

ดีใจมากแล้วคุณลองนึกภาพนะ
ตอนที่เขาถูกรางวัลแล้วเขาแจกฟรีใช่ไหม

คนละยำคนละยำ

มาได้เลยเอาไปคนละหนึ่งยำ

ถ้าอยากกินมามาคนละยำคนละยำ

ก็คนละยำ มันคนละยำ
คนละหนึ่งยำ อ๋อเดี๋ยวนะ

คนละหนึ่งยำประเภทยำ
แต่ยำอะไรก็แล้วแต่

คุณพี่เขาบอกว่าหลายยำก็ได้เขาบอกอย่างนี้

ใครจะทานยำอะไรก็ได้เอาไปคนละยำ

คือคุณพี่ปิยกุลเขาเล่าให้ฟังต่อได้ว่า
แกไม่ได้ถูกคนเดียวนะคะ

ตุ๊กตาแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่ในตลาด

ตอนถูกรางวัลก็เป็นพี่ตุ๊กตานี่แหละ

ตอนที่รู้ว่าถูกนะคุณผู้ชม

แวบแรกที่เขารู้สึกเฮ้ยลอตเตอรี่อยู่ไหน
รีบกลับบ้านเลยนะคุณกลับไปหาโอโชคดีวางไว้บนโต๊ะ
ไปปรึกษา ทนาย ปรึกษาใครอะ ปรึกษาทนายแล้วก็คุยกับครู

ไม่ใช่ถ้ามันหายก็ต้องเออแจ้งความอะไรอย่างนี้
อีกคนนะฮะที่ดวงดีเหมือนกัน
กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงก็คือพี่บุรัตธรรมา
เป็นประหลัดอบตบ้านแก้งนี่แหละครับ
อยู่ที่ตำบลบ้านแก้งอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ

นี่ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบสิบสองล้านจาก
จากชัยภูมิกไก่ต่อเต่าห้าห้าห้าสองเลื่อนรถหน่อยค่ะ
อย่างนั้นเหรอ แกบอกว่ารถแกให้โชคผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะให้ยังไงนะ
แต่ก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ย
ไอ้รถเนี่ยนะให้โชคไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่แกเชื่อจริงเลย
เรื่องของการแกที่ชอบไปทำบุญ

งานกระถิ่นงานบุญนู่นนี่นั่นแกบอกว่าแกไปหมด
แล้วทุกวันนะครับแกจะสวดมนต์ไหว้พระ
แล้วก็เป็นคนที่ดูแลบิดามาดาแล้วก็ครอบครัวเรียกได้ว่า
ผลบุญที่เคยทำเอาไว้มันส่งผลให้แกนั้นถูกรางวัลไง
นี่ต้องถอดป้ายทะเบียนออกมาโชว์กันเลย เออ ห้าห้าสอง
ก็ยินดีด้วยนะครับแต่แกก็ไม่ได้บอกนะว่าเงินที่ได้ไปจะไปทำอะไรยังไง
ก็เป็นสิทธิ์ของแกที่จะเอาไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่เชื่อว่า
คนที่เขาชอบทำบุญเนี่ยยังไงซะถูกรางวัลใหญ่ก็ต้องไปทำบุญอย่างแน่นอน
ใครที่สนใจเผื่อว่าอยากไปทำบุญกับพี่แกก็ไปได้นะ

เออเห็นมาหลายคนแล้วนะคนที่ชอบทำบุญทำทานไปวงไปวัด
โดยเฉพาะคนที่ดูแลพ่อแม่เนี่ยถูกโชคถูกลาบถูกลอตเตอรี่กันไปหลายคนแล้ว
อย่างพี่ท่านนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะแต่ยังไม่หมดเศรษฐีหน้าใหม่ยังมีอีก
ของคุณรำไพรศรีชมทาเนี่ย
มาบ้านน้องแสงแล้วจ้า
แล้วก็แฮชแท็กเศรษฐีป้ายแดง
ดีใจนำพ่อใหญ่เสมเด้อ
เราอยู่ตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงมาแววนี่

ผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะคะเขาชื่อว่า
พ่อใหญ่เกษรขานมา
อยู่ที่ตำบลหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เรื่องราวของพ่อใหญ่เสมเนี่ยคือ
พ่อใหญ่เขาไปกราบไหว้หลวงพ่อองค์ดำ
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้าน

ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

จะเอาเงินมาสร้างวิหารให้หลวงพ่อเสร็จเรียบร้อย

ปรากฏว่าเซียมซีที่เสี่ยงออกมาได้

ยี่สิบสอง เขย่า สองสอง
แค่เลขเซียมซีสองสองเนี่ย
ทำให้พี่เขาหาซื้อได้ถูกหกหลักเลยเห็นไหม

นี่เป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อองค์ดำ เออ เอาล่ะ เขาว่ายังไงบ้าง
เอาไปทำอะไรไปสร้างวิหารใช่ไหม ตามที่ตั้งใจไว้ ตามที่
ขออธิษฐานเอาไว้แล้วที่เหลือก็เอาไปใช้หนี้แบ่งให้ลูกแบ่ง
ให้ภรรยาเก็บไว้ใช้ยามแก่เฒ่าเนาะพ่อใหญ่เนาะยินดีนำเนาะค่ะเนาะ ยินดีกับพ่อใหญ่ด้วยนะคะคุณพี่รำพันธ์เป็นคนโพสต์นะคะคุณพี่บอกว่ามีคนเข้ามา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
ถูกนะ ถูกต้อง ค่ะนะคะยินดีกับเขาไปด้วย ก็ถือว่าอนุโมทนากับคนที่
แขนจะหักเซียมซีแทบแตก

มันก็ยังไงก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ

ยังเหลืออีกสองงวดสำหรับเดือนนี้

ปิดท้ายปีนี้อาจจะโชคดีก็ได้